วันที่หกกุมภาพันธ์ปีเนี้ย

เอาแบบจริงๆพูดมาจากใจ
คิดไว้ในใจก็ได้ แต่อ๋อมมีคำตอบให้ค่ะ

ตลอดระยะเวลา แปด ปีจนถึงวันนี้

มีอะไร

มีเพียงบางโครงการที่เดินต่อไปเท่านั้นเอง

เป็นเพียงแค่บางโครงการเท่านั้นเองอะ
อ๋อแต่มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ มีอีกหลายอย่างแล้วกันที่
มันเปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจแย่ ค่าแรงเท่าเดิม น้องๆนักศึกษา
มองไม่เห็นอนาคต ผู้ใหญ่ไม่
ฟังเด็ก อันนี้งงมากว่า

ชาธิปไตยใช่ไหมหนึ่งงงไหม
คะว่าทำไมอ๋อมอยู่อ๋อมเลือกอยู่ฝั่งประชา
ไตย แล้วอีกฝั่งหนึ่ง
คืออะไร ขอนิยามคำจำกัด

เทศเราเนี่ยมันจะต้องปกครองด้วย

แบบนี้ มันมีเรื่องแปลก
แปลกยังไงรู้ไหมคะ แปลก การเลือก
ตั้งที่ผ่านมา งงไหมว่าพรรคเพื่อไทย

แต่ไม่ได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาล
อ๋อมว่ามันแปลกแล้ว ถ้าพรรคเพื่อไทย

ประเทศเราคงไม่เป็นแบบนี้หรอกค่ะ คงจะก้าว

เสี่ยงไหมใช่ไหมหรือว่าแบบ
เสียโอกาสไหม เสียโอกาสในการ เสียโอกาสใน

ตอบแบบนี้ค่ะ ตอบแบบ

แล้วนะ เสียโอกาสไหม

แบบนี้ต่อไปอะนะคะ มีใครก็ไม่รู้
ประชาชนไม่ได้เลือกมา แต่ว่า
เป็นคนที่เลือกนายกให้ และ

เต็มใบสักที และถ้าอ๋อมได้

ยนแปลงให้ประเทศของเราเนี่ยเป็น

เต็มใบได้ออมว่ามันคุ้มค่ะ
มันคุ้มมากๆเลยนะคะ

เทศเราเหมือนนโยบายของพรรคเพื่อไทย
แล้วก็ ออมรู้สึกว่าในการ

อะจะบอกเลยว่าทำเพื่อตัวเอง ทำ

เทศที่มัน เจริญแล้ว เรา
ไม่เราไม่ได้ เราอยากให้เห็น

เทศที่ มีความเจริญ

เทศที่กำลังพัฒนา อ๋อมเข้า
มาเนี่ย จุดมุ่งหมายของอ๋อมคืออ๋อมจะ
เข้ามา เอ่อปรับปรุง
แปลงแล้วก็แก้ไข อยากจะให้

ชาธิปไตยเต็มใบแล้วก็
จะ ให้ประเทศไทยเป็น
เทศที่พัฒนาแล้ว ทิ้งคำ

ทางที่ประเทศ จะเป็นประเทศ